คุณผู้ชมครับใครที่ไปขอโชคลาภต่างแล้วเนี่ยนะฮะ
ผมพาไปดูบรรยากาศการแก้บนกันหน่อยนะฮะ
พอแก้เสร็จปุ๊บก็ต้องดูเผื่องวดต่อไปด้วย

ที่สำคัญนี่ก็พลาดไม่ได้คือกุมารไอ้ไข่หรือว่าตะไข่นี่แหละครับ
บรรยากาศการแก้บนไหว้ขอโชคลาภกุมารเทพไอ้ไข่
ในวัดครองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดชาเชิงเศร้า
เมื่อวานนี้ก็คึกคักมากนะครับ
จำนวนนี้เนี่ยคนที่ไปก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณ ตรีทิพยดานะครับ
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับอยู่ที่วัดนี้ครับ
บอกว่าขอเอาน้ำยาขนมจีนเก้าสิบเก้าชุดขนมจีนน้ำยา
แล้วก็น้ำแดงเก้าสิบเก้าขวดมาแก้บนหน่อย
หลังจากสมหวังเรื่องของโชคลาภค้าขาย
อยู่วัดนี้ก็ขอวัดนี้แล้วก็ได้จากวัดนี้ครับ
ก็เลยต้องมาแก้บนวัดนี้เพราะอะไร
คือได้บนบานว่าขอให้ขายลอตเตอรี่หมดทุกงวด
ถ้างวดไหนเหลือขอให้ฉันถูก

ไอ้งวดหมดก็หมดไอ้งวดเหลือก็ถูก ถูกครับ

ขนมจีนน้ำยาเก้าสิบเก้าชุดแล้วก็น้ำแดงเก้าสิบเก้าขวด
หิวขึ้นมาทีเดียวจ้ะไปต่อกันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏครับ
กลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ยไปไหว้ขอโชคลาภรูปปั้นไอ้ส้มฉุนครับ
แล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้รวมถึงชุดเสื้อผ้าสีแดงของเล่นเด็กไปแก้บน
ทำกันอย่างคึกคักทีเดียวฮะนางสาวสุพรรษาใจกล้าเนี่ยมาแก้บนนะครับ
แก้บนเรื่องอะไรนะฮะเออผมอ่านแล้วน่าสนใจทีเดียว
เธอเล่าบอกว่าแวะมาขอพรก่อนหน้านี้บอกว่าเนี่ยชอบงานนี้อยากจะทำงานนี้
ขอให้ได้งานเถอะนะครับ ปรากฏว่าหน่วยงานตอนแรกแจ้งมาบอกว่า
มันมีคนสละสิทธิ์ พอสละสิทธิ์ก็ถึงคิวเธอสิ
ทำให้เธอได้งานไปสมใจเลยครับก็รีบมาแก้บนนะครับ
แล้วอย่างที่ก๊อฟบอก ไหนก็มาแก้บนแล้ว ก็เลยจุดประทัด
สักพันนัดนะแล้วก็เอาเลขปลายประทัดอันนี้นะฮะ
เดี๋ยวดูสิพี่เขาจะโชว์ไหมโชว์แล้วนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะเสี่ยงดวงในงวดต่อไปนี้แหละครับ
ค่ะแม่คนได้ก็ได้นะฮะ
ส่วนวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็มีเจ้าภาพจ้างลิเกคณะกระต่ายขาวไปแสดงแก้บน
ถวายพระศรีวรีสามคืนด้วยกันครับ
นางสาวสิริวัลพุ่มกล่อมเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มาขอพร นะขอให้ญาติ
ซึ่งอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยขายบ้านพร้อมที่ดินได้เถอะ
มูลค่าสิบล้านเนี่ยปรากฏว่าขอไปสามเดือนได้ครับคุณผู้ชม
ก็ต้องเอาคณะลิเกมาแสดงแก้บนทันทีนะฮะ
รวมทั้งมีการตั้งกองพระป่าร่วมกันทำบุญกับเจ้าอาวาสวัดด้วยนะครับ
คนขอเขาก็ได้ก็ต้องไปแก้บนแบบนี้นะครับ